เอาคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะอย่างที่บอกว่าเด็กไปโรงเรียนเนี่ย
ทะเลาะกับเพื่อนบ้างกระทบกระทั่งเล่นกันอาจจะมีหกล้มบาดเจ็บอะไรกันไปบ้าง
แต่กรณีนี้เนี่ยลองมาดูกันหน่อยสิคะว่ามันเกินเรื่องไปหรือเปล่า
เป็นนักเรียนชายนะคะชั้นปหนึ่งเล่นอยู่กับเพื่อน
ปรากฏว่ามีรุ่นพี่ปสามเนี่ยเข้ามาคล้ายรังแก่เพื่อนนี่ตามที่น้องเล่านะ
น้องก็เลยไปช่วยเพื่อนแล้วถูกรุ่นพี่ปสามคนนี้ผลัก
แต่ว่าผลักแรงมากหน้าน้องค่ะไปกระแทกกับเสาเหล็ก

ฟันน้องอะหักแบบหลุดไปสี่ซี่แล้วคุณหมอบอกเดี๋ยวต้องถอนเพิ่มอีกสองซี่
แล้วตามตัวคือมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
เล่าบอกว่าน้องเนี่ยอายุหกขวบเรียนอยู่ป๑
ถูกรุ่นพี่ปสามทำร้ายร่างกายจนฟกช้ำ
ฟันหักสี่ซี่ถอนอีกสองซี่
เดือดยิ่งกว่าอะไรทั้งปวงก็คือ
โรงเรียนไม่ยอมให้ผู้ปกครองฝ่ายคู่กรณีมาเจอ
เพื่อจะได้มีการพูดคุยขอโทษถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้น
โรงเรียนให้เหตุผลแม่ว่าไงรู้ไหมคะ
โรงเรียนบอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กเล่นกัน
ไม่จำเป็นต้องให้ผู้ปกครองมาเจอกันก็ได้
โกรธมากว่าโอเคเรื่องของเด็กเล่นกัน
เด็กยังอยู่ในวัยกำลังซุกสนวัยคึกขนองไม่รู้เรื่อง

เพื่อที่คุณจะต้องกลับไปอบรมสั่งสอนลูกหลานถูกไหม

ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้น

มีค่ะแต่คว่ำหน้าอยู่ค่ะ
ก็เลยไม่สามารถเก็บภาพได้

จะใช้สิทธิ์ประกันของโรงเรียนเพื่อเป็นค่ารักษา

ก็คือไม่มีอะไรใช้ได้
ไม่มีอะไรทำได้สักอย่างเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น แปด กรกฎาคม

คุณครูที่โรงเรียนโทรมาบอกว่าน้องเกิดอุบัติเหตุ
พอไปดูเนี่ยแม่บอกโอ้เห็นลูกแล้วใจแม่เจ็บมากสงสารลูกมากเลย

ถ้าแผลหายบวมเมื่อไหร่ต้องถอนออกอีกสองซี่

แขนสองข้างขาเข่ามีแต่แผลฟกช้ำเต็มไปหมดเลย

คือโกรธที่ว่าโรงเรียนปัดความรับผิดชอบ
คือไม่ให้เราคุยกับผู้ปกครองอีกฝั่งนึง
แล้วเราก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่ให้เราคุยกับผู้ปกครอง
เขาก็บอกว่ากลัวผู้ปกครองมาทะเลาะกัน

คือเอาเด็กมาขอโทษลูกเรา
หรือว่าคุณมีน้ำใจอะไรเด็กไหมอะไรอย่างนี้
ซึ่งตอนนี้น้องต้องหยุดเรียนมาสองวันแล้ว
สภาพจิตใจน้องก็ไม่ค่อยโอเคด้วย ใช่ครับ
ล่าสุดมีตัวกลางมาช่วยประสานแล้วค่ะนี่เลย
คุณวันอยู่บำรุงสสเขตบางบอนพักเพื่อไทยมาเป็นตัวกลางในเรื่องนี้ให้
ถามว่าทำไมต้องมาก็เป็นเจ้าของพื้นที่เขตบางบอน
แล้วก็มีคนในโซเชียลเนี่ยไปแท็กไปเม้นต์ในเพจของเขา
เดี๋ยวนี้เวลามีอะไรก็แบบแท็กคนที่เกี่ยวข้องหรือแท็กคนมาช่วย
แล้วบ้านคุณวันอยู่ใกล้กันกับบ้านของแม่เด็กวันนี้คุณวันก็เลยลงไปเลย
ใช่ก็เลยมาเป็นตัวกลางนะลองฟังคุณวันค่ะ ต้องการ
ของพ่อกับแม่เขาแค่ว่า อยากให้ผมพามาคุยกับท่านผอโรงเรียนซึ่งตอนนี้ได้คุยเรียบร้อยแล้วต้องการต้องการอะไรบอกลองบอกสิ ต้องการอยากให้ทางโรงเรียนรับผิดชอบก็คือออกออกในออกเขาเรียกว่าออกอะไรออกเงินค่ารักษาน้องก่อนแล้วค่อยไปเบิกค่ะเพราะว่า เราหา ใช่หนูไม่มีตังค์ ใช่ค่ะแต่ทางโรงเรียนก็โอเคแล้ว หนูไม่มี ตังค์
ก็คือคุณวันเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่ของน้องที่ได้รับบาดเจ็บ
ไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็เจรจากัน
จากเรื่องของสิทธิ์ประกันที่จะใช้ในการรักษาพยาบาล
บอกว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าชื่อน้องยังไม่เข้าระบบ
โรงเรียนก็โอเคเดี๋ยวออกเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ก่อน
เดี๋ยวค่อยไปทำเรื่องสิทธิ์กันอีกทีทีหลังอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งโรงเรียนยังบอกด้วยนะคะว่าจะพาผู้ปกครองของน้องป๓
มาขอโทษต่อหน้าอีกครั้ง
ซึ่งฝั่งพ่อแม่ของน้องที่บาดเจ็บก็บอกว่า
ถ้าคู่กรณีมาขอโทษแบบจริงใจเดี๋ยวเขาจะลบโพสต์ออกให้
คือเขาก็ไม่ต้องการเรียกร้องอะไรมากมายหรอก
แต่ว่าน้ำใจคุณมีไหมนั่นสิลูกคุณทำลูกเราเจ็บเนี่ย
อย่างน้อยมาดูหน่อยดีไหมว่าเออขอโทษนะ
เด็กเล่นกันก็จริงแหละแต่เออในฐานะผู้ปกครองอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยน้องก็บอกว่าน้องปหนึ่งที่บาดเจ็บบอกว่า

แม่ก็บอกว่าก็คงจะต้องจับลูกย้ายโรงเรียนให้เพื่อความสบายใจนะฮะ